คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูที่นครศรีธรรมราชหน่อยคนมาต่อแถวยาวเลย ค่ะที่วัดเขาพระทองเนี่ยครับ ครับ
ทีแรกก็เอ๊ะมาต่อแถวที่วัดมาเพราะอะไรนี่คนเขามาตั้งใจที่จะเช่าบูชา
เครื่องรางของขลังต่างต่างที่บอกว่าป้องกันโควิดสิบเก้าได้ เนี่ยบรรยากาศโอ้โห
คือไม่เว้นระยะห่างเลยเราก็กังวลแทนนะคะ แล้วบางคนไม่ใส่หน้ากากเลยเอ๊ะมันจะป้องกันได้ไหมเนี่ย
ใช่ ซึ่งนี่ที่วัดเขาพระทองนะคะ ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนมากันเยอะค่ะมาต่อแถวรอเช่าบูชาแหวนหัวนโม
แล้วก็หัวนโมเพื่อปัดเป่าโควิด สิบเก้า วัดเนี่ยจัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ
รุ่นพิเศษสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง แล้วก็รุ่นพระบรมธาตุมรดกโลก
คือรุ่นแรกถูกเช่าบูชาไปหมดเกลี้ยงตั้งแต่ช่วงเมษาที่โควิด สิบเก้า ระบาดเยอะๆอะค่ะ
โด่งดังของหัวนโมเนี่ยมาจากความเชื่อของชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้ว่าแหวนหัวนโมเนี่ยปัดเป่าโควิด สิบเก้า ได้
ทำให้แหวนหัวนโมแล้วก็หัวนโมรุ่นที่สองก็เลยได้รับความสนใจจากชาวบ้านเยอะ
เช่าบูชากันคึกคักตลอดทั้งวันเลยค่ะเพราะว่ากลัวไงว่าเอ๊ะ
ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ชาวนครศรีธรรมราชเขารู้จักกันดี มีความเชื่อมา เจ็ดร้อย กว่าปีแล้วอะค่ะ

หรือว่าโรคอฮิวาตกโรคระบาดขึ้นมา

ทางด้านพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช
ที่เป็นกษัตริย์แห่งนครศรีธรรมราชในปัจจุบันเนี่ย
ตอนนั้นเป็นอาณาจักรตามพอลิง
ซึ่งเขาก็มีการทำพิธีปลุกเสกหัวนโมขึ้น
แล้วก็เอาหัวนโมไปหวานเอาไว้ที่รอบเมือง
ปรากฏว่าพอหวานแล้วเนี่ยโรคหาหรือว่าโรคอาฮิวาตักกะโรคที่มันเคยระบาด
มันหายไปจากอาณาจักรนครศรีธรรมราชจนหมดเลยค่ะ
ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเกิดโรคหาระบาดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่
ก็เลยมีรับสั่งให้สร้างหัวนโมขึ้นแล้วก็เอาไปหว่านโปรยรอบเมืองนครศรีธรรมราช
รอบที่สองที่มาระบาดเนี่ยนะคะโรคหาก็หายไปเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่าหัวนโมนี่แหละก็คือของมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ต้องมีไว้เป็นมงคลประจำตัวช่วยในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เป่าโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงโรคระบาดต่าง
แล้วรอบนี้เนี่ยพอมาโควิดระบาดอีกชาวบ้านเขาก็เลยมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ